เมื่อคืนนี้ค่ะจัดประกวดกันแบบสวยสับฉบับแกรนเลย

สาวคนนี้อุ้มทวีพรพริ้งจำรัฐ
สาวสวยหุ่นดีที่แผ่ออร่าความสวยแบบเต็มเวที
จนสามารถคว้ามงมาได้สำเร็จค่ะ

พร้อมกับตำแหน่งชุดประจำชาติชุดทุเรียนไง

ได้ที่ปล่อยออกมาแล้วเป็นแบบเป็นกระโปรงเลยเป็นเดรสเลย

ถือว่าสร้างปรากฏการณ์แบบว้าวซ่ากันไปเลย
กลับมาครั้งนี้ถือว่ามาแก้มือได้สำเร็จนะคะ
คว้ามงท่ามกลาง กองเชียร์ สนั่นฮอเลยสวยมาก
ซึ่งหลังจบการประกวดอุ้มทวีพรเปิดใจกับสื่อมวลชน
ว่าตัวเองรู้สึกดีใจมาก
ที่ไม่ยอมแพ้ต่อความฝันของตัวเอง
แล้วก็ที่สำคัญค่ะเธอยังส่งต่อแรงบันดาลใจดี
ในฐานะนางงามนักสู้อีกคนหนึ่งของวงการด้วยค่ะ
ตราบใดที่ยังมีแรงตราบใดที่ยังมีฝัน
ตราบใดที่กำลังขาของเรามันอยากจะเดินไปอย่ายอมแพ้ค่ะ
เพราะว่าไม่มีใครลิขิตชีวิตเราได้ด้วยตัวของเราเอง
มายืนอยู่ตรงนี้อุ้มต้องการจะพิสูจน์ว่าอุ้มสามารถทำได้
อุ้มก็คือเป็นนางงามหน้าเก่า
เป็นนางงามที่เคยผ่านประสบการณ์การประกวดมาแล้ว
อาจจะไม่ว้าวในสายตาใครหลายๆคน
แต่วันนี้อุ้มก็กลับมายืนตรงนี้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
มั่นใจสวยเนาะ สุดยอดเลยนะงานดี จริงนะคุณผู้ชมค่ะ
แน่นอนค่ะว่าเมื่อได้มิสแกรนด์คนใหม่รุ่นพี่มิสแกรนด์อย่างอิงฟ้าเมื่อคืนนี้
ก็คือช่วงเวลาสำคัญในการอำลาตำแหน่งเหมือนกัน
แล้วต้องบอกเลยว่าความสำเร็จของอิงฟ้าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาโอ้โห
มันเป็นการพลิกชีวิตของสาวสวยมากความสามารถคนนี้จริงค่ะ
และในช่วงกล่าวอำลาสาวอิงฟ้าเนี่ยได้เลือกเพลงดังของแม่พึ่งพุ่มพวงมาร้องสั้น
เพื่อถ่ายทอดชีวิตของเธอกับการเดินทางครั้งนี้
กับบทเพลงนักร้องบ้านนอกเวอร์ชันนี้บอกเลยว่าทั้งเพราะทั้งซึ้งและจับใจจริงๆค่ะ

ตอนชื่อเสียง จะกลับบ้านนะ ตอน
ชื่อเสียงยัง มี จะยาก
คนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน
ยอดเลยนะคะไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป
สุดยอดเลยคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ขอยินดีด้วยนะคะ
กับมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนล่าสุดนะ